กลางดึกที่ผ่านมาไฟไหม้ ไฟไหม้แต่บ้านหลังนี้นะครับ
เด็กสิบเอ็ดขวบอยู่บ้านคนเดียวคุณวราพรนะครับ
คือกระหายน้ำตื่นขึ้นมาระหว่างดื่มน้ำ
ปรากฏว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้ ไฟไหม้หมด
ดูสิครับ ทั้งบ้านทั้งรถครับคุณผู้ชม แรงด้วยนะคะ
คุณวราพรมาดูข่าวนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งครับ
เมื่อคืนนี้เองเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกไฟไหม้บ้านในพื้นที่หมู่หก
ตะบนบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
พอไปถึงไฟกำลังไหม้เลยนี่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวครับ
รถกระบะแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับ
เป็นบ้านพักคนงานด้วย เจ้าหน้าที่รีบรีบฉีดน้ำสกัดไฟฮะ
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีก็สามารถคุมไฟเอาไว้ได้แต่
แต่หมดแล้วครับ น้องสิน น้องสินสิบเอ็ดขวบที่ผมว่าน่ะ
เล่าบอกว่าเมื่อคืนอยู่บ้านคนเดียวจู่นะครับ
ก็กระหายน้ำลุกขึ้นมาไปดื่มน้ำได้ได้ดื่มน้ำปั๊บ
ทำไมเหม็นไหม้เหม็นไหม้ปั๊บคราวนี้หันไปดู
ไฟไหม้บ้านแล้วตะโกนให้คนช่วยครับ
คือพ่อกับแม่ไปทำงานครับทีนี้ผมตื่นขึ้นมาครับ
ผมมากินน้ำแล้วผมก็ออกมาดูผมเห็นควันมาครับ
ผมก็นึกว่าคนเผาอะไรผมได้กลิ่นไหม้มาด้วยครับ
ทีนี้ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เห็นไฟไหม้ทั่วบ้านเลยครับ
ไหม้บ้านใครลูก บ้านผมเลยครับ มันเกิดจากอะไรอะลูก เออ
ผมไม่ถามคนตรงนู้นครับเขาบอกว่าไฟฟ้ารถวงจรครับ
ตอนนั้นเราหนูอยู่กับใคร กับแมวสองตัวครับ
ไปตรวจสอบความเสียหายนะครับเพราะว่าบ้านแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ข้างใน
ถูกเผาหมดนะครับดูคุณผู้ชมดูฮะ ไม่เหลือเลยนะ
เหลือเลยครับรถอีกสองคันรถกระบะอีกสองคันมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงอะ
ส่วนสาเหตุของไฟไหม้เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ป่านนี้คงรู้แล้วนะไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะฮะ